และก็ต้องลุ้นกันต่อค่ะกับคู่นี้เลยนะคะสารวัตรหมีกับแพนเค้ก
ใครที่กำลังลุ้นว่าเอ๊ะเมื่อไหร่คู่นี้จะมีข่าวดีสักทีหนึ่ง
บอกเลยนะคะว่างานนี้น่าจะมีลุ้นขึ้น
คุณผู้ชมยังจำได้ไหมแพนเค้กเนี่ยเขาเคยออกมาให้สัมภาษณ์ว่า
ถ้าเรียนจบดรเมื่อไหร่เตรียมแต่งแน่นอนนะคะ
แล้วต้องบอกว่านอกจากความหวานที่แบบหวานอยู่ตลอดเวลาเลย
คบหากันมาเป็นสิบปีแต่ก็ไม่เคยลดลงเลยนะคะว่า
วันวาเลนไทยที่ผ่านมาก็ยังมีของขวัญพิเศษให้กันเหมือนเดิม
ส่วนเรื่องข่าวดีค่ะปีนี้เนี่ยเรียนจบดรแล้ว

คุยกันเรียบร้อยแล้วจ้าเกี่ยวกับเรื่องงานแต่ง
แต่รายละเอียดขออุบอิบเอาไว้ก่อนนะคะ
พร้อมเมื่อไหร่เดี๋ยวมาแจ้งแน่นอนจ้า
ก็มีคุยกันค่ะมีคุยกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เดี๋ยวคงค่อยคือลองแพลนลองอะไร
มันก็ต้องใช้เวลานิดนึงอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เดี๋ยวคงได้มีอะไรอัปเดตกันเรื่อยค่ะ
รู้สึกเหมือนโดนกดดันอะไรอย่างนี้
ไม่หรอกแต่จริงก็ให้มันเป็นไปตามเวลาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็เมื่อพร้อมดีกว่าแต่ว่านะ
ตอนนี้ก็คือจริงก็สบายชิล

ชิวเพราะฉะนั้นพวกเราก็ลุ้นกันต่อไป
เดี๋ยวน่าจะมีข่าวดีเร็วนี้นะพี่แจ๊คนะใช่ไหมคะ
รอลุ้นกันต่อไปค่ะคู่นี้เนาะ